ครับมีเรื่องของเพื่อนบ้านนะฮะที่อุตรดิษฐ์นะครับแม่เธอบอกว่าเธอทนมาสองปีแล้วสำหรับคนที่เป็น
เจ้าของบ้านหลังที่เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนนะฮะ บอกว่าคนข้างบ้านเนี่ยเพื่อนบ้านกันนะ
ชอบจุดประทัดเสียงดัง บางวันก็ทะเลาะกันเองอยู่ในบ้าน
เสียงดังจนแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเป็นมาสองปีแล้วตอนนี้ไม่ขอทนแล้วอืม
นี่ฮะ นี่เฟซบุ๊กนะครับที่ลงเรื่องราวเอาไว้บอกเหตุคนคลุมคลั่งอารวาสจุดประทัด
แหกปากด่าชาวบ้านทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนแบบนี้ตำรวจต้องดิ้นบ้าง
คนแจ้งไปพบตำรวจตำรวจไม่ลงข้อมูลอะไรไว้เลย
แม้แต่ใบลงบันทึกประจำวันก็ไม่มี จะต้องให้รออะไรหรือต้องให้มีเหตุทะเลาะวิวาท
ตีรันฟันแทงกันก่อนถึงจะดิ้นกฎหมายไทยต้องเข้มงวดบ้างแล้ว
อย่าปล่อยให้มันเนิ่นนานก่อนที่จะกลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้
ฝากเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบคอยเป็นหูเป็นตาหน่อยนะคะ
ให้ความสำคัญกับลูกคดีและผู้แจ้งผู้เดือดร้อนหน่อยนะคะ
อันนี้ชื่อหลับปุ๋ยรุ่งทิวา อันนี้ก็ลงพิกัดเอาไว้นะฮะ
ปักหมุดโลเคชั่นสถานีตำรวจภูทรท่าปลานะครับ
อยู่ที่จังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับบอกอยากดังเหมือนระเบิดที่มึงจุดเมื่อคืน
เดี๋ยวจัดให้ เราก็เลยให้แซคนัทวินไปดูหน่อย ต้องให้ผู้สื่อข่าวคนดังของเราไป ค่ะ
อะไรนะแซ็คอะไรนะแซ็คอยากเล่าหรืออะไรยังไงเนี่ยจำไม่ได้แซ็คพี่ขอโทษ
คือแซ็กก็ไปเลยนะฮะที่ตลาดท่าปลาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ก็ได้คุยกับคุณรุ่งธิวานะฮะที่เป็นผู้เดือดร้อนนะครับ
เป็นเจ้าของร้านอาหารนะฮะ เป็นผู้โพสต์นะครับคือทางคุณรุ่งทิวาเนี่ย
บอกว่าเพื่อนบ้านที่มีปัญหาเนี่ยอยู่บ้านหลังติดกันเลยนะบ้านหลังนั้นเนี่ย
อยู่กันสี่คน แต่ว่าคนก่อเหตุคนที่สร้างความเดือดร้อนเนี่ยเขาชื่อสรร
ชื่อในสรร พี่รุ่งทิวาบอกชื่อสรรเฉยนะ อย่าไปเติมอะไรเพิ่มไม่มีอะไรต่อท้าย
ชื่อสันเฉยนี่เป็นลูกคนเล็กของบ้านแต่อายุประมาณสี่สิบปีแล้วนะ
ไม่ได้ทำงานทำการกลางวันไม่มีอะไรก็อ๋อกลางวันไม่มีอะไร
เขาก็ตื่นไปทำงานตามปกติแต่พอตอนเย็นเนี่ยสรรจะดื่มเหล้า
แล้วเปิดเพลงเสียงดังอันนี้พี่รุ่งที่วาบอกยังพอทนได้นะ
แต่ที่ทนไม่ได้เนี่ยก็คือห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย
คือเสียงมันจะดังยิ่งกว่านั้นอีกนะฮะมีทะเลาะกับแม่ก็มีทะเลาะกับพี่ชาย
ก็มีเครื่องขวดเสียงดังก็มี หนักที่สุดคือสามสิบกันยายนที่ผ่านมาช่วง
ทุ่มตอนนั้นที่ร้านของเธอเนี่ยมีลูกค้ามานั่งทานอาหารบ้านพี่ลุงธิวา
เป็นร้านอาหารแต่ความจริงเธอบอกเธอทนมาสองปีแล้วนะแต่เนี่ย
ฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยหนึ่งทุ่มสามสิบกันยายนลูกค้าในร้านมีตำรวจมาด้วยนะฮะ
มานั่งกินข้าวนะครับสรรนี่ก็เมาเมาแล้วเสียงดังโวยวายจุดประทัด
โยนใส่รั้วข้างกำแพงที่ติดกันแบบรัวดังสนั่นหวั่นไหว ยิ่งกว่าร้อง
ข้ามกำแพงอีกนี่โยนใส่รั้วข้างกำแพงแล้วก็พูดจานะแบบห้าวเลย
สงสัยจะรู้ว่าที่ร้านเนี่ยมีตำรวจมานั่งกินข้าวบอกมาเลยตำรวจอะกลัวที่ไหน
ลูกค้าที่เป็นตำรวจก็เลยช่วยโทรไปแจ้งสภ.ท่าปลาให้พอตำรวจเข้ามาถึง
สรรบอกอ๋อผมจุดพลุไล่แมว ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ได้ทำร้ายใคร
ผมจุดในบ้านตัวเอง ผมจุดพลุไล่แมวของผม เท่าที่เห็นเนี่ย
พี่ลุงที่วาบอกมันจะไปไล่แมวที่ไหนก็มีแมวของสันอยู่ตัวเดียวอะ สันจะไปไล่แมวใคร ค่ะ
เกือบสองปีแล้วตั้งแต่หนูไม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ อ่าตั้งแต่ อ่าเกือบสองปีแล้วก็มีปัญหาแทบทุกวัน
แต่ว่าอยู่ในบ้านของเขาใครแน่จริงมาเลยกูไม่กลัวหรอกอย่างเงี้ยตำรวจหน้าไหนก็มาเลยกูไม่กลัว
พวกมึงใหญ่มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเพราะว่าหนู
แล้วก็น้องที่ร้านอย่างเงี้ยก็มีผู้หญิงทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะพี่ ใช่
คือเหมือนแบบกลัวเจอลูกหลงอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นระเบิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะบอกว่าปลาประทัดในพื้นที่บ้านของตัวเองแต่มันเสียงดังสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้บ้านคนอื่นด้วยเนาะ
เขาบอกเขาปลาไล่แมวเขาจุดประทัดไล่แมว แต่ลูกค้าร้านเขาต่อให้ไม่ใช่ ร้านอาหารไม่มีลูกค้าแต่ก็ความเดือดร้อนรำคาญใช่ไหม โอ้ ค่ะ ใช่

ว่าชื่อคุณเอกันแล้วกันนะคือเอเนี่ยเขาบอกว่าน้องชายเขามีปัญหาจริง
เขายอมรับเมาทีไรเสียงดังอารวาส โอ้อย่าว่าแต่คนอื่นเลยกับผมเนี่ย
บางทีมันยังชกต่อยกับผมเลยจนไม่อยากยุ่งกับมันก็เลยต่างคนต่างอยู่
ที่ผ่านมารู้ว่าชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนมากอยากจะขอโทษแทนน้องชายด้วย
ก็คุยกับแม่ของสันหน่อยนะฮะคุณแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยเมาแล้วเอะอะโวยวายจริง
แต่แซ็คแม่จะบอกให้เขาไม่เคยไปทำร้ายใครนะ ไม่เคยไปด่าใครด้วย
ที่จุดประทัดเนี่ยจุดไล่แมวจริงนะ เขาต้องจุดไล่แมว
พอแมวมันไปเขาก็ไม่จุด เห็นไหมเออ ก็เข้าใจเจ้าของร้านอาหารนั่นแหละ
เอาเป็นว่าจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวแม่จะคุมพฤติกรรมของลูกชายให้
ไม่ให้สร้างความเดือดร้อนให้ใครอีก
มันก็อาจจะใช่เป็นประเด็นอยู่ครับ

ผมเป็นพี่เขาผมไม่สามารถที่ว่าพูดมาก

บางครั้งก็นิดหน่อยเรื่องในครอบครัวอะไรอย่างนี้
ส่วนมากถ้าเขากินก็จะเป็นถ้าเขาไม่กินก็ไม่เป็นไรครับ

ก็ตอนส่วนมากตอนเย็นครับเลิกงานครับ
พี่ชายยังเอาไม่อยู่เลยอะพี่ชายยังกลัว
พี่เอบอกอะไรแซ็กจะให้พี่ไปห้ามเหรอ
พี่ยังโดนมันต่อยอยู่เลยจะให้พี่ไปยุ่งยังไง
แล้วสรรทำมาหากินอะไรอะตอนกลางคืนกินเหล้าเมาโหกเวกโวยวาย

นั่นน่ะสินี่วันนี้ก็ไม่เจอซะด้วย
ก็เลยบอกไม่เป็นไรไม่เจอไม่เจอสรรขอไปหาแมวของสรรหน่อย
ไหนไอ้แมวที่ว่าจุดประทัดไล่อะ อ่านี่นี่นี่นี่ อ้าว แมวตัวแค่เนี้ยจุดประทัดไล่เหรอพี่อุ๋ย นี่คุณเขียนมาสอนเลี้ยง
แมวใช่ไหม นี่แม่ นี่แล้วชอบมาอยู่แถวข้างกำแพงหรือเปล่า สันเขาเลย นี่มันยังแมวเด็กอยู่เลย